คุณผู้ชมไปดูเรื่องของสีสันกับสัตว์ที่แบบแปลกกันหน่อย
สีบางสีกับสัตว์บางชนิดมันมากันได้ยังไง
แปลกเหมือนกันมันแปลกแบบไหนไปดูพร้อมกันครับ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์สีแปลกกันสักหน่อย
แต่ละตัวเนี่ยจะมีสีอะไรบ้างไปชมกันครับ
เริ่มกันที่เจ้าจิ้งจกตัวนี้กันก่อนเลย
ทำไม ทำไมตัวมันถึงสีแดงแบบนี้ล่ะครับ

ไปตกถังสีที่ไหนมาลูก
ได้โพสต์คลิปน้องจิ้งจกเกาะอยู่บนผนังบ้าน
พร้อมระบุแคปชั่นน้องไปโดนอะไรมา
ซึ่งบริเวณตัวของน้องจิ้งจกเนี่ยมีสีแดงแปร๊ดเลยล่ะครับ
ทำเอาเจ้าของคลิปงงเลยทีเดียวว่าน้องเนี่ยไปโดนอะไรมา
ณตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนธรรมต่อไปว่าน้องไปตกถังสีหรือไปโดนอะไรมา
ซึ่งหลายๆคนที่ผ่านมาเนี่ยต่างก็สงสัยและบอกว่าน้องไปกินน้ำแดงมาแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ
จากคลิปเนี่ยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวขำกันมากมาย
ไม่ว่าจะข้ามาจากโลกยมบาล
หรือไม่ก็น้องเนี่ยกายร่างเป็นจอมมารแล้ว
และบางคนก็มาสายโชคลาภโดยเชื่อว่าอาจจะนำโชคมาให้ก็เป็นได้ครับ
ส่วนที่จังหวัดราชบุรีชาวบ้านพบอึ่งอ่างแปลกสีขาวเผือกทั้งตัว

เป็นเพศเมียถูกเลี้ยงไว้ในตู้กระจกสำหรับเลี้ยงปลาสวยงามภายในบริเวณบ้านพักเลขที่เจ็ดสิบสาม
ตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีคุณศาสินาท่าฉลาดเจ้าของบ้านเล่าว่า
ตั้งชื่อให้เจ้าอึ่งอ่างว่าเจ้าหญิงเผือกซึ่งมันมีลักษณะเด่นนั่นก็คือ
มีผิวสีขาวอมชมพูและบางส่วนก็มีสีเหลืองทอง
ดวงตาเป็นสีแดงกล่ำเมื่อหงายท้องดูก็พบว่ามีไข่อยู่เต็มท้องเลยล่ะครับ
โดยเมื่อคืนวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยสามีได้ออกไปเดินหาอึ่งอ่างบริเวณป่ายูคาลิปตัส
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรและในระหว่างส่องไฟฉายเพื่อจับอึงอ่างอยู่นั้น
ก็บังเอิญบังเอิญไปเจออึงอ่างสีขาวเผือกตัวนี้จึงรีบจับกลับมาที่บ้าน
ตั้งใจจะเลี้ยงไปเรื่อยจนกว่ามันจะสิ้นอายุไขไปเอง
แม้มีใครมาขอซื้อก็จะไม่ขายเด็ดขาดครับ

อะไรของคุณคะเนี่ยนี่เป็นเรื่องราวความแปลกของสัตว์ที่มันเกิดขึ้นเนาะ